ช่วงนี้กลับมาลุ้นกันต่อครับว่าในข้อนี้คุณเจี๊ยบจะเลือกเชื่อตัวเองหรือเชื่อคุณแหม่มไปลุ้นกันเลย
พิซซ่าสลัดหรือว่าสปาเกตตี้ค่ะพี่เจี๊ยบและพี่แหม่มคิดว่า อะไรถูกที่สุด
มั่นใจครับและผมก็จะตอบ ยังไงก็ต้อง เป็นไก่ครับ ค่ะ
เชื่อเมียเจริญหมดค่ะพี่เจี๊ยบเอาล่ะงั้นเป๊กขออนุญาต เฉลยอันที่สามก่อนนะคะ ครับผมไม่รู้ ว่าแบบว่า ไก่

เก้า อุ้ย โอ้ ร้อยสามสิบเก้า
และสุดท้ายค่ะ ที่พี่ แหม่มและ พี่เจี๊ยบเลือกไว้ค่ะเมีย ถูกเมีย ถูกเมียถูก

และราคาที่จะทำให้พี่ผ่านข้อนี้ไปได้
โดยที่กลับบ้านไม่มือเปล่า

ร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า

ชิ้นนี้เป็นราคาที่ถูกที่สุดค่ะ

พัน บาท คุณผู้ชมค่ะราคาที่เห็นนะคะ

แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมหิวท้องร้องจ๊อก

หรือว่าแลกซื้อได้มารับประทานฟรีกันค่ะ
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
มีมูลค่าเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
แต่พี่จะไปต่อหรือพี่จะหยุด
ตอนนี้พี่มีตัวช่วยเหลือหนึ่งตัวช่วย

เราจะให้พี่ครึ่งหนึ่ง สี่พัน บาทแล้วกลับบ้าน

ไม่พอ ค่าขนม เหนือ ไปต่อไป พอไหมคะ ไปต่อดีกว่าฮะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

พี่คะปกติชอบทานข้าวโพดไหม

พี่คะเป๊กมีข้าวโพดมาให้พี่ดูสามอย่างค่ะ

เป็นข้าวโพดหวานพร้อมทานตาวีคอน
ทานได้เลยค่ะหรืออบร้อนๆหรือจะไปเวฟ
ก็ตามใจที่คุณพี่ชอบได้เลยนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าอร่อยทุกเม็ดเลยค่ะพี่

มาลีข้าวโพดหวานชนิดครีมแบบกระป๋อง
พร้อมทานจะนำไปทำซุปทำพายหรือของหวาน

ส่วนอันสุดท้ายค่ะมาลีนิวเทรียน
เครื่องดื่มน้ำนมข้าวโพดกล่องขนาดสามร้อยสามสิบมิลลิลิตร

ด้วยดื่มน้ำนมข้าวโพดแบบกล่องพกพาสะดวก
บอกเลยค่ะอิ่มอร่อยย่อยง่าย
พี่เจี๊ยบคะคำถามข้อที่สี่มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ข้าวโพดทั้งสามแบบแบบไหนราคาถูกที่

ใช่ฮะในนั้นมีเนื้อข้าวโพดด้วยฮะตามมาลี

ไอ้กระป๋องนะฮะเหลือแต่ไอ้เป็นฝักกับ

พี่คะตัวช่วยพี่ยังเหลืออีกหนึ่งตัวช่วยค่ะ

พี่คะ พี่ต้องตอบแล้วค่ะ เป็นฝัก
ว่าข้าวโพดทั้งสามแบบ

พี่คะนี่คือพี่ตอบแล้วนะคะ ตอบแล้ว
ที่ตอบว่าข้าวโพดเป็นฝักถูกที่สุด

เป๊กขอเฉลยข้าวโพดแบบ สำเร็จรูปตามาลี

และเป๊กขอเฉลยมาลีนะคะ

บาท ยี่สิบบาท

ต้องถูกกว่ายี่สิบบาทนะคะ
ถูกกว่า ถ้าแพงกว่ายี่สิบบาท
กลับบ้านเลยค่ะมือเปล่าค่ะพี่
๑๘บาทนะคะ

ครับ ถ้าสามสิบแปดจบเลยนะ

วีคอนข้าวโพดพร้อมทาน

เรายังจะซื้อคุณกินต่อไป

พี่ผ่านข้อสี่มูลค่า
ข้อต่อไปตัวเงินเพิ่มขึ้นค่ะ

พี่คะ เก็บตัวช่วยไว้ก่อน
พี่จะหยุดหรือพี่จะไปต่อคะ เดินต่อครับ

คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหน

ถูกที่สุด

โอ ยเมีย กูเนี่ย เออ้ ยืมไปหุ่นขี้ผึ้งแสนสี่เลย

ภาระ อะอย่างงานบ้านเราก็ช่วยกันทำ

แล้วก็แบ่งวันกันซักสิ
เราเป็นผัวเราก็ซักวันขี้
เมียก็ซักวันคู่ผัดกัน

สามเอ็ด ผมเห็นพี่ซักผ้า
ก็ใช่ไงสามสิบเอ็ดวันขี้ป่ะล่ะ

วันที่หนึ่งมันก็ยังวันพี่อยู่
วันที่สองจะไปหาแกแกก็ซักผ้า

นั้นฉันทำโอเนี่ย สวัสดีครับ
เอ้าเอ็งผ่านตรงนู้นมาไม่ไหว้ตรงนู้นด้วยเหรอ
อันนี้จะมาปล้นหรือจะมาซื้อคะเนี่ย

วันๆเอาแต่ดุเอาแต่ด่าแต่ว่าแต่กล่าวผมเนี่ย
เครียดมากเลยอยากจะเลิกกับมันนะพี่

อยากให้มันตายด้วยซ้ำ เฮ้ยตาย
พูดเรื่องตายใจหายหมดเลยเนี่ย

นอนเอียงอย่างเงี้ย โถ ดวง ดวง ดีดวง

พอตกท่อปั๊บปุ๊บไม่ตาย

เหยียบตัวเงินตัวทองลอยขึ้นมาอย่างสง่าเลย

ใช่ สาธุ เออ หายากมาก

ลูกขออวยพรให้เมียเลิกดุเลิกด่าเลิกว่าเลิกกล่าว
ให้เงินข้าน้อยใช้บ้างเถิด สา

ลูกจะแก้บนด้วยไข่ไก่หนึ่งพันฟอง

อะไรอะ ไอ้น้องเป็นไรอะ
นี่ไง นี่ไง
โทรมาแล้วอีแก เฮ้ย
เมียนี่ เอออยากจะเลิกกับมันมากพี่ ไม่รู้จะ เลิกยังไงเลยโอ้โห มันเรื่องครอบครั
บอกเลยบอกเลย
จ๋าที่รัก โอ้ โถไอ้กะล่อน พลิกลิ้นเร็วเชียว ฮะ จริงเหรอ?
เฮ้ย เป็นไปได้ไงพี่ นี่เมียผมหรือเปล่าเนี่ย อยู่ๆมันโทรมาบอกว่า ทำไมกัน ทำไมอะ

ดิฉันเอาเงินวางไว้ให้สาม
หมื่นนะเอาไปเที่ยวกับเพื่อนได้เลย

ผ้าสามสีไง เออผูกพวกเรือพวกสารภูมิเนี่ยผูก ได้เหรอ

ถูกหรือเปล่า ถูกอันนี้ถูกสุด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องใจเย็นใจเย็นของผมดีกว่าครับธูปหอมนพมาศ นี่ เฮ้ย
คือธูปหอมนอกบ้านที่ถูกที่สุดครับน้องเอ๋ยไหว้
แก้บนปั๊บเจ้าที่รับบนจบ
ต้องถูกหักคอจิ้มน้ำพริก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมียให้ เอาเอาเอาผมเอานี่
ตังขนาดนั้นไอ้น้องถ้าจะแก้บนแล้วก็นี่ไง ต้อง อะไรอะ
เทียนมังกรคู่ของพี่ แสงสว่าง เฮ้ย
จะนำพาโชคชัยมาให้เจ้า

ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลทั้งสิ้น

สามอย่างเนี้ย อันไหนถูกที่สุด มาอีกแล้ว อุปกรณ์
ไหว้พระแก้บนทั้งสามข้อนี้ชิ้นไหนจะราคา

ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ

ศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปของคุณถ่าย
ของตัวท่านเองกับรายการแกงป่วนด้วนราคา
บนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง หรือ

แล้วรอฟังคำถามท้ายรายการ
และเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใน Facebook

เรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ